คุณผู้ชมมาดูคดีที่แหม่ยืดเยื้อยาวนาน
คดีที่เรียกกันว่าเป็นคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าปิดฉากนะ
เพราะว่าสารดีกายกฟ้องคดีที่ครูปรีชา

แล้วคดีนี้ก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปีหกศูนย์นะเพราะฉะนั้น
คดีนี้พอสารตัดสินออกมาแบบนี้เนี่ยก็ชนะสามสารรวด
นะคะแต่ว่าครูปรีชาบอกเดี๋ยวจะฟ้องต่อนะคะยืนยัน
จะฟ้องแพ่งต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ
ที่ก่อนที่จะฟังคำพิพากษาร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือหมวดจรูน
นะคะ ทางหมวดจรูนก็บอกไม่กังวลไม่เครียดเพราะมีกุญซือดี
หรือครูปรีชาบอกว่านี่วันนี้ก่อนที่จะมาที่นี่ก็ไปทำบุญใส่บาทวันพระ
นักข่าวก็ถามเลยมั่นใจไหมเครียดไหม
ครูปรีชาตอบเหมือนกันเลยค่ะความจริงก็คือความจริง
ไม่เครียดไม่กังวลอะไรตอบเหมือนกันเลยนะคะ

วันนี้มารับฟังคำพิพากษาศาลดีกาด้วยในฐานะพยานของครูปรีชานะคะ
เจ๊เกียวเนี่ยบอกว่าจะถามอีกร้อยพันครั้งก็ยังมั่นใจ
ว่าครูปรีชามาซื้อหวยกับมือจริงจริงอืม
จากนั้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอ่านคำพิพากษาสารดีกา
คดีลอตเตอรี่สามสิบล้านหรือหวยสามสิบล้าน
ครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูน
ความผิดฐานยักยอกทรัพย์และรับของโจร
ซึ่งเป็นคดีความยืดเยอะกันมาสามปีนะคะ
โดยสารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์

โดยอธิบายว่าสลากหมายเลข ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก ห้า ฉบับ
ไม่ใช่ทรัพย์สินของครูปรีชาจึงไม่ใช่ผู้เสียหาย

หลังคำพิพากษานะคะหมวดจรูนก็
ออกมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มค่ะบอกว่าดีใจ

แล้วต่อจากนี้เตรียมฟ้องครูปรีชาและพวกข้อหาแจ้งความเท็จค่ะ
นี่ค่ะก็จะฟ้องต่อนะคะ
ก็ยังไม่ได้วางแผนชีวิตว่าจะยังไงต่อไปนะคะ
แต่ก็บอกว่าเคยปฏิญาณไว้ว่าจะไม่ซื้อลอตเตอรี่

ไปดูด้านครูปรีชาบ้างค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปดำเนินการเกี่ยวกับคดีแพ่งต่อ
เพราะว่าตนเองได้ฟ้องหมวดจรูนมาตั้งแต่ปี หกสิบ
และจากคำพิพากษาของสารดีกาพบว่ายังไม่มีการระบุ

ยังยืนยันว่าลอตเตอรี่เป็นของตนเอง
ก็ หมดไปเปาะหนึ่ง หมดไปเปาะหนึ่งนะ อีกอีกเปาะหนึ่งก็ก็ต้องดูว่า ทนายโจ้จะดำเนินการยังไงต่อ ค่ะ อีกเปาะหนึ่งที่ยังไม่หมดนี่ คืออะไร

นี่แหละค่ะครูปรีชาหมวดจรูนนะคะ
ไปดูพยานทั้งสามคนบ้างค่ะสามเจ๊เจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบินค่ะ
เนี่ยค่ะหลังจากฟังคำพิพากษาแล้ววันนี้เอาลอตเตอรี่มาแจกสื่อค่ะ
เอาลอตเตอรี่แจกสื่อเลยบอกว่าตอบแทนที่ทำข่าวให้จนดัง
แล้วคนรู้จักสามเจ๊ลอตเตอรี่ขายดีกว่าเดิม
แล้วเจ๊เกียวเนี่ยพูดเปิดใจบอกเคารพศาลนะคะแต่มันรู้สึกผิดปกติ
เจ๊เกียวบอกนะคะบอกว่าพยานบุคคลไม่สำคัญเลยเหรอคะ
เจ้าของลอตเตอรี่เป็นแม่ค้านะเอาไปฟังเสียงเจ๊เกียวดีกว่าค่ะ
ในความคิดเจ๊เกียวบุคคล ไม่สำคัญเลยเหรอคะ?
นิติวิทยาศาสตร์นี่สำคัญเหรอคะ ในเมื่อบุคคลไม่สำคัญ
และที่สำคัญเจ้าของลอตเตอรี่นะคะแม่ค้า ไม่สำคัญ
ไม่มีส่วนอะไรที่ว่านั่นเลยแต่ไม่มีความสำคัญ
แล้วต่อไป คนยิงกันตายฆ่ากันตายถ้าไม่มีโทรศัพท์อยู่ตรงนั้น
จะพิจารณาคดีได้ไหม อันนี้เจ๊เกียวขัดกับความรู้สึกเจ๊เกียวนะ

ส่วนความเคลื่อนไหวครูปรีชาหลังจากนี้จะทำยังไงต่อนะคะ
ครูปรีชาคือผู้สื่อข่าวได้รับรายงานบอกเตรียมลาออก
จากข้าราชการครูนะคะแต่ครูพอไปถามครูปีชาครูปีชา
บอกมันไม่ได้เกี่ยวกันกับเรื่องปมของคดีนี้นะคะ
ลอตเตอรี่สามสิบล้านนี่ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกัน
วันนี้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คค่ะ
โพสต์บอกว่า ปิดมหากราบหวยสามสิบล้าน
สารดีกายืนยกฟ้องครูปรีชาลุงจรูนชนะสามศาลรวด
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจครอบครัวลุงจรูญมาตลอดนะครับ
ผมเปิดเรื่องนี้ตั้งแต่ธันวาคมสองห้าหกศูนย์
เป็นทีมทนายชุดแรกและชุดเดียวของลุงจรูน
สู้คดีจนถึงปัจจุบันใช้เวลาเกือบห้าปี
ชนะทั้งสารชั้นต้น อุทธรณ์และดีกา
ลุงจรูนฟ้องกลับครูปรีชาและทนายความนะครับ
ทิ้งท้ายไว้บอกว่าผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ครูปรีชาคงจะรีบเอาทูบเทียน
ฮะ นะคะเนี่ยค่ะ